ต่ออันนี้เลยค่ะโอ้โหนี่ก็เกี่ยวข้องกับผัวเมียเกี่ยวข้องกับแม่ยาย
คือเหมือนกับว่าเหตุการณ์นี้ค่ะผัวโดนบอกเลิก
แล้วก็ที่บ้านของฝ่ายหญิงก็ไล่ออกออกนอกบ้านทีนี้ฝั่งผู้ชายโมโห
โมโหแล้วมาทำอะไรรู้ไหมมาถึงปุ๊บเอามีดนะ
ฟันหัวเมียฟันหัวแม่ยายดูสินอนอยู่บนเตียงนี่เมียกับแม่ยายนะคะ
แล้วก็อาการสาหัสด้วยแม่ยายน่ะหลังจากนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
อ้าวทำไมผัวได้ประกันตัวออกมาแล้วก็ยังวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านด้วย
ฝั่งเมียกับแม่ยายเองก็กลัวเรื่องความปลอดภัยนี่เกิดขึ้นที่ราชบุรีอำเภอปากท่อนะคะ
ฝั่งเมียแล้วก็เป็นคนเจ็บด้วยก็คือนางสาวเจนจิราอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
เล่าให้ฟังว่าตัวคุณเจนจิราเนี่ยแหละเป็นเมียของนายสมควร
อายุสี่สิบสามปีเป็นผู้ก่อเหตุเหตุการณ์นี้ตั้งแต่หกสิงหาแล้วนะ
สามทุ่มกว่าตอนนั้นน่ะคุณเจนจิรากับนายสมควร นั่งทำผักกันอยู่ข้างบ้าน
เพราะว่าขายผักไงแล้วก็ตัดสินใจไม่เอาละเจนจิลาบอกว่า
ฉันบอกเลิกฉันบอกเลิกสมควรเพราะว่าสมควร
ชอบมามึงมึงกูกูแล้วมาพูดจาไม่ดีมาพูดจาใส่แม่แบบนี้
ทนมาหลายรอบแล้วนี่แม่ฉันนะเธอน่ะเป็นเขยอะ
เธอจะมามึงกูใส่แม่ฉันได้ยังไงบอกตั้งหลายรอบให้ปรับปรุงตัว
ก็ยังเหมือนเดิมจังหวะนั้นนะคะคุณเจนจิราลุกขึ้นไปหยิบของ
จู่สมควรเดินมากระชากแล้วเอามีดฟันหัว
ตอนนั้นเนี่ยนะตัวคุณเจนจิราแม่ช่วยหนูด้วยแม่
ทั้งสองข้างของแม่ยายนะเย็บไปเกือบสามสิบเข็ม
คิดดูสิอยู่โรงพยาบาลเป็นอาทิตย์คุณผู้ชม
แล้วพอออกจากโรงพยาบาลมาอ้าวสมควรได้รับการประกันตัวในชั้น
ก็พอแล้วแต่พี่ไม่ต้องมาพูดกับพ่อแม่หนู
แต่ตอนที่หนูล้มไปแล้วแต่หัวเนี้ยหนูรู้ว่าเขาฟันตอนไหน

แล้วเขาก็วิ่งหนีไปเลยเพราะพวกอาพวกนะพวกอาหนูเขามาช่วย
แล้วเขาพาส่งโรงพยาบาล
เนี่ยนะตั้งแต่ฉันแต่งงานกับสมควรมาปีกว่าเนี่ย

แล้วตอนนั้นน่ะสมควรก็ตามมาง้อก็เลยใจอ่อนกลับไปคืนดี

นี่สมควรกะฆ่ากันเลยใช่ไหม
ฟันแบบไม่ยั้งขนาดนี้แล้วเลือกจุดที่หัวที่แขน
กลัวเหลือเกินเพราะว่าทุกวันนี้สมควรก็ยังเข้ามาวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านนี่นี่
สมควรเห็นไหมใส่เสื้อแดงขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมานี่แหละ
เจอกันทีไรนะจ้องตาเขม็งกลัวกลัวมันจะมาก่อเหตุซ้ำ
ทีนี้อันนี้ฟังฝั่งเมียไปแล้ว
ฟังฝั่งสมควรผู้เป็นผัวบ้างนะคะเขายืนยันนะ
ไอ้วันนั้นน่ะไม่ได้พูดหยาบเลยแต่จู่มาโดนไล่ออกจากบ้านก็โมโหสิ
เอามีดที่ใช้ตัดใบตองตรงนั้นฟันเมียแม่ยายมาช่วยทีหลัง
ก็เลยฟันแม่ยายด้วยแล้วหลังจากก่อเหตุก็มอบตัว
หลังจากนั้นได้ประกันตัวออกมาก็นี่ไง
จะช่วยเรื่องค่ารักษาพยาบาลสามครั้งไงแต่มันตกลงกันไม่ได้

ชอบมามึงมึงกูกูกับฉันแล้วก็เวลามีอะไรน่ะก็เหมือนกับเอาเปรียบลูกสาวด้วยเอาท้ายที่สุดเรื่องนี้จะจบลงยังไงจะกลับมาคืนดีกันได้ไหมเอาจริงมันก็เป็นเรื่องของคนในครอบครัว
แต่ที่แน่ๆก็ต้องโดนข้อหาเรื่องทำร้ายร่างกายนั่นแหละค่ะครับ